คุณผู้ชมไปดูควันหลงปีใหม่กันหน่อยนะคะแต่ว่าควันหลงคราวนี้มาเป็นนัดเลย
อืมรัวเป็นกระสุนปืนมาเลยนะคะคือผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาทำงานกะดึก
กลับถึงบ้านก็เช้าแล้วใช่ไหมคะก็ตั้งใจจะเข้าไปนอนพักผ่อน
ปรากฏข้างห้องตั้งวงกันแต่เช้าเลยยังฉลองปีใหม่กันไม่จบค่ะ
เขาบอกเดินไปเตือนก็แล้วขอร้องก็แล้วขู่ก็แล้ว
สุดท้ายไม่หยุดใช่ไหมเขาเดินควักปืนออกไป
รัวยิงเข้ากลางวงเล่าเลยค่ะเจ็บไปสองคนนะคะ
ประจำกรุงเทพมหานครยิ้มประยูนในซอยกำนันแม้นสิบเจ็ด
เขตบางว่านะคะจุดเกิดเหตุมันอยู่หน้าห้องเลขที่หกสิบเจ็ดทับสามสิบหก
ชั้นสี่ค่ะตำรวจสนบางขุนเทียนพร้อมกับกู้ภัยก็รีบขึ้นไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
คนเจ็บชื่อนายนิกรจันทบอายุสี่สิบเก้าปีโดนยิงเข้าไปที่สะโพกด้านขวากระสุนฝังในค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือนายประวิทย์แน่นอุดรอายุสี่สิบสามปีกระสุนถากกหูขวามีเลือดซึมออกมานะคะ
ใกล้ใกล้กันเนี่ยยังมีเสือสีฟ้าปูอยู่ที่พื้นริมระเบียงมีกับแกล้มมีขวดเหล้า
ของตั้งวงวางอยู่ครบอะค่ะ ถัดไปสองห้องตำรวจไปคุมตัวมือปืนนะคะ
นายวิโรธภาคีนาศอายุ สี่สิบหก ปี เป็นเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำกทม.
ก็ควบคุมตัวได้พร้อมกับปืนของกลางเป็นลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
พร้อมกับกระสุนนะคะ สอบถามคนในวงเล่าก่อน
คนที่ถูกยิงใส่ก่อนแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือตอนที่ตำรวจเข้าไป
ควบคุมตัวนายวิโรธนะคะเขาก็อยู่ในห้องนี่แหละ
ก็จับได้พร้อมปืน เอาไปถามวงเล่ากันหน่อยซิว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่เขาเดินออกมายิงพวกคุณแบบนั้นล่ะ
ถามนายธีรดิตแน่นอุดรแน่นอุดรนะคะ
เป็นคนที่ใส่แว่นตาดำสวมเสื้อสีน้ำเงินนี่คนนี้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่กับคนเจ็บอีกสองคน
นั่งกันอยู่สามคนนี่แหละอยู่ก็ได้ยินเสียงดังปั้ง
ตอนแรกคิดว่าเออประทัดละมั้ง
สักพักพอหันไปตามเสียงเท่านั้นแหละโอ้โห
นายวิโรธยืนอยู่เลยค่ะแล้วก็เล็งปืนเข้ามาที่วงเล่าของเขา
จากนั้นเนี่ยลั่นมารัวเลยไม่รู้กี่นัดไม่ทันได้นับ
รู้แค่ตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างก็วิ่งหลบลูกกระสุนคนละทิศคนละทาง
เจิดกระเจิงไปหมดพอยิงเสร็จนายวิโรธเนี่ยก็เดินกลับเข้าห้องไป
เขาบอกคนในวงอะวงเล่าเนี้ยก็ไม่รู้เลยว่าอยู่ๆนายวิโรจน์เนี่ยออกมายิงพวกเขาทำไม ผมได้ยินเสียงปั้งทีแรกเนี่ยผมก็นึกว่าประทัดพอหันมา
เพราะว่าไปให้เขาอ่ะกระสุนหมดหรือกระสุนน่ะไม่รู้
ไปห้อง เพราะว่าไปคล้ายๆว่ากระสุนหมดหรือกระสุนได้ไม่รู้ อะฟังจากฝั่งคนเจ็บแล้วไปฟังฝั่งคนยิงบ้าง
ถามนายวิโรธตรงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคุณถึงเอาปืนไปรัวยิงใส่เขาแบบนั้น
เขาบอกว่าผมเพิ่งเลิกงานกลับมาถึงห้องพักตอนเช้ากำลังจะนอนพักผ่อน
กลุ่มผู้บาดเจ็บที่อยู่ห้องข้างตั้งวงดื่มเหล้ากันแต่เช้า
เหล้าไม่เท่าไหร่เปิดเพลงเสียงดังด้วย
ผมเดินเข้าไปเตือนดีแล้วนะว่าเบาหน่อยคนจะพักผ่อน
แต่กลุ่มผู้บาดเจ็บไม่สนใจ
นอกจากจะไม่เบาเครื่องเสียงแล้วเนี่ย
ยังเร่งเสียงให้ดังขึ้นไปอีกเหมือนประชด

เดินไปหยิบปืนในห้องแล้วยิงเลย
แล้วก็กลับไปที่ห้องพักรอตำรวจมานั่นแหละค่ะ
สบาย ผมก็เตือนเขาแล้วว่าผมไม่สบายผมจะนอนแล้วเขาไม่ฟังเขามาด่าผมอีก แล้วก็เปิดเพลงดังอีก แล้วนานไหมครับ ตั้งมาผมเข้ามาเที่ยงอะ

คนเหนื่อยกำลังจะนอนอะมันหงุดหงิด

หามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหายิงปืนในที่สาธารณะค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่พักอาศัยในอาคารสงเคราะห์
ข้าราชการกรุงเทพมหานครในซอยกำนันแม้น สิบเจ็ด
ไปถามเพื่อนบ้านอยากรู้ว่าเราฟังฝั่งคนถูกยิงและคนยิงแล้วเนาะ
ฟังฝั่งคนเห็นเหตุการณ์บ้างสิว่าเรื่องมันตรงกันไหม
ถามเพื่อนบ้านนะคะนายวราวุฒิมณีรุ่งเขาบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยก็เห็นกลุ่มคนเจ็บพาเพื่อนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันมาดื่มเหล้า
ฉลองปีใหม่สักหกเจ็ดคนได้เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลย
แล้วตั้งวงกันตั้งแต่เช้าแล้วก็เห็นวิโรธเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเลิกจากทำงานมาตอนเช้าพอดี
คือนายวิโรธเนี่ยเขาเป็นพนักงานราชการที่เขตภาษีเจริญกลับถึงห้องปุ๊บ
เสียงดังลั่นก็เลยเดินไปเตือนบอกเอาเบาหน่อยได้ไหมลดเสียงเพลงลงหน่อยจะนอน
อีกฝ่ายเนี่ยนอกจากไม่ลดเสียงเพลงยังเพิ่มเสียงดังขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยเห็นนายวิโรธคงจะโมโหอะก็เลยยิงเข้าไปแบบนั้นเลย
เพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะบอกว่า เห็นใจนายวิโรจน์นะ
เห็นใจนายวิโรธเพราะว่าเท่าที่อยู่กันมาที่เห็นกันมาเนี่ย
นายวิโรธไม่ค่อยมีปัญหากับใครเลย
แต่ว่าด้วยสายงานของเขาอะค่ะคือเขาทำงานกะดึกไง
ก็คือต้องทำช่วงประมาณตั้งแต่ค่ำใช่ไหม
จนถึงเช้าแล้วเขาก็จะกลับมานอนในช่วงเวลาเช้าเช้าช่วงเวลากลางวัน
ที่สำคัญนายวิโรธเนี่ยมีแม่วัยชราที่ป่วยเพิ่งจะผ่าตัดเสร็จใหม่
กลับมาพักฟื้นที่ห้องพักด้วย
แล้วเพื่อนข้างห้องเนี่ยนะไม่รู้เป็นอะไร
ตั้งวงดื่มเหล้าส่งเสียงดังเป็นประจำไม่ใช่แค่ช่วงควันหลงปีใหม่นี่หรอก
เป็นอย่างนี้บ่อยก็เลยคิดว่านายวิโรธคงจะเก็บกฎมานาน
เขาเพิ่งออกเวรมาเขาก็คงจะเหนื่อยนะ
แล้วเขาไปบอกแล้วว่าเออให้เบาลงหน่อย
แต่ว่าเขาไม่เบากับเพิ่มเสียงอะไรอย่างนี้
มันก็เลยมีปัญหากันพี่
ใช่ครับเพราะแม่เขาก็ป่วยแล้วเขาเพิ่งออกเวรมาด้วยพี่

เขาพูดก่อนขอร้องให้เบาก่อนใช่ไหม
แต่เขาไม่เบาอะ คนก็คมจังหวะเหนื่อยมาพี่นะ
ก็อยากพักผ่อนก็เลยเรื่องมันเลยเกิดไงพี่
อยู่มายี่สิบปีไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ที่เนี่ย

น่าจะเก็บกฎมานานแล้วห้าหกเดือนแล้วอะ
จะเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังนั่นแหละผมว่านะ
ไม่ไม่แต่ที่แรกมีปากเสียงกันแล้วทีนึง
แต่ก็เงียบไปพักนึงเลยเห็นคนเขาบอกนะ
แล้วก็มีเสียงปั้งปั้งเลย อืมนี่ค่ะก็เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงห้องใกล้กันบ้านใกล้กันก็ต้อง เคารพกันด้วยเกรงใจกันด้วยแ ต่ สุดท้ายพอโมโหแล้วไปยิงเขาเนี่ย อืม ใช่ ค่ะ